คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะเรื่องใหญ่ระดับโลกค่ะ
เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็วันนี้คนพูดถึงกันทั้งวัน
เรื่องของการติดเชื้อไวรัสโควิดไนทีนหรือโควิดสิบเก้า
คือคนไทยติดเชื้อเพิ่มอีกสามคนแล้วเรื่องราวของอันนี้มันน่าสนใจก็คือ
คนที่ติดเชื้อเขาปกปิดข้อมูลเรื่องของการเดินทางไปประเทศเสี่ยง
คือกระทรวงสาธารณสุขบอกแล้วนะคะว่าคนที่เดินทางไปจีนหมาเกาะฮ่องกง
ไต้หวันญี่ปุ่นอีรานอิตาลีกักตัวเองเลยค่ะสิบสี่วันอย่าเพิ่งไปไหน
อืมไม่รู้ว่าจะติดเชื้อและแพร่เชื้อหรือเปล่าแต่มีปู่ย่าคู่หนึ่ง
ไปญี่ปุ่นไปฮอกไกโดไปตั้งแต่สิบหกกุมภาพันธ์กลับมายี่สิบกุมภาพันธ์
ปรากฏว่ายี่สิบสามกุมภาพันธ์ปู่เข้าโรงพยาบาลป่วยอืม
หมอก็ถามแล้วว่าไปประเทศเสี่ยงที่จะติดไวรัสโควิดสิบเก้าหรือเปล่า ครับ
เปล่าเปล่าไม่ได้ไปไม่บอกหมอ ไม่บอกหมอค่ะ ไม่บอกเลย
บอกอีกทีคือช่วงบ่ายยี่สิบสี่กุมภาพันธ์คิดดูกลับมาถึงตั้งแต่ยี่สิบ
มันผ่านมาหลายวันแล้ว แล้วไปเจอเจอใครมามั่งก็ไม่รู้ ถูกต้อง
หมายความว่าคนในครอบครัวของปู่ย่าเองกลายเป็นว่าย่าที่พาปู่ไปโรงพยาบาลแล้วไปเยี่ยมปู่ก็ติด
ที่เราใช้คำว่าปู่ย่าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าคืออายุหกสิบห้าก็จริงนะ
แต่เขามีลูกแล้วก็มีหลานใช่นี่กำลังขยายผลต่อก็เลยก็เลยต้องเรียกว่าปู่ย่ากันแล้วกัน
ย่าก็ติดเพราะย่าไปเยี่ยมครับทีเนี้ยหลานอยู่ที่บ้านมีหลานสองคนอืม
ติดไปคนหนึ่งอายุแปดขวบแล้วพ่อของหลานก็คือลูกของปู่ก็เข้าข่ายเฝ้าระวัง
ทีเนี้ยเขาไปทำงานครับเด็กไปโรงเรียนที่ทำงานเขาก็ต้องปิดอืม
โรงเรียนเด็กเขาก็ต้องปิด คนที่ขึ้นเครื่องบินมาลำเดียวกันกับปู่ย่าก็ต้องเรียกมาตรวจโอ้โหหลายเรื่องเลยนะคะ
มันเลยเป็นลูกโซ่ไปไกลมากเลยอะครับทีนี้ค่ะเรามาไล่เรียงดูกันหน่อย
ปัญหาที่เกิดขึ้นนะตอนนี้คือการปกปิดข้อมูลอันนี้สำคัญมากนะ
ปกปิดข้อมูลไม่ได้นะคะเพราะผลมันเป็นลูกโซ่อย่างที่บอก
ผู้ป่วยติดเชื้อในครั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
ปู่ที่ติดเนี่ยค่ะอายุหกสิบห้านะคะไปเที่ยวฮอกไกโดญี่ปุ่นกับย่า
สิบหกถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เดินทางกลับมาเมืองไทยก็คือมาถึงยี่สิบกุมภาพันธ์

กลับไปบ้านยังไม่รู้ตัวคืออาจจะยังไม่ป่วยยังไม่มีอาการ
ก็ใช้ชีวิตปกติอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกอยู่กับหลานค่ะ
นอนโรงพยาบาลเลยเพราะปอดอักเสบ
หมอเขาก็ต้องถาม เขาถามเลยนะคะ ครับ
ว่าคุณไปประเทศเสี่ยงมาไหมไปต่างประเทศมาไหม
เขาไม่บอกค่ะไม่ยอมบอกข้อมูลสำคัญตรงนี้ค่ะ

กุมภาพันธ์วันถัดมาช่วงบ่ายถามอีกรอบ
โอ้โหถึงจะยอมรับอะค่ะ
ถึงจะยอมรับอะคือผลออกมาถึงจะยอมรับนะ
แล้วที่สำคัญไม่ใช่แค่ตัวปู่ไม่บอกนะ
นี่ญาติพี่น้องก็ไม่บอกนะคือไม่มีใครบอกเลยว่า

ใช่แล้วภรรยาปู่คุณย่าที่ไปด้วยกันก็ไม่พูดไง
แล้วทีนี้ปัญหาก็เกิด
ภรรยาปู่เขาไปฮอกไกโดด้วยกันใช่ไหมคะ
กลับมาด้วยกันไปเฝ้าไข้ไปโรงพยาบาลด้วยกัน

ขยายผลคนในครอบครัวมีหลานแปดขวบคนนึงสามขวบคนนึง
หลานเด็กชายวัยแปดขวบผลเป็นบวกติดไปด้วย โอ้โห
แล้วก่อนที่จะรู้ผลว่าหลานชายวัยแปดขวบติดนะคะ
หลานเขาก็ไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือ
โรงเรียนพระหารือไทยดอนเมืองทีนี้วุ่นเลย
โรงเรียนเลยต้องปิดด้วยนะคะเดี๋ยวค่อยมาขยายผลเรื่องโรงเรียนกันต่อ
พ่อของเด็กวัยแปดขวบอะค่ะลูกชายของปู่อะค่ะ
เป็นพนักงานธนาคารธนชาติสาขาดอนเมือง

นี่ไงนี่คือปัญหานะคะ
หมายความว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มสามรายนะคะตามที่เล่าไป
ส่วนคนในครอบครัวคนอื่นต้องเฝ้าระวังอาการสิบสี่วัน
ครอบครัวของปู่ย่านี้อยู่กันห้าคน ค่ะ ติดไปสาม เฝ้าระวังสอง
แต่ระหว่างทางเนี่ยตั้งแต่ปู่ไปญี่ปุ่นกลับมาแล้วปู่ไม่บอกอะ
ตอนที่ไข้ขึ้นว่าเป็นอะไรเนี่ยไปเจอเจอใครมาบ้าง

แล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้คือไปมาแล้วปกปิดข้อมูล
ไม่บอกว่าเราไปประเทศไหนมาโดยเฉพาะประเทศเสี่ยงนะครับ
นายอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ไม่ยอมให้ข้อมูลปิดบังการให้ข้อมูล
กว่าจะยอมรับว่าไปพื้นที่เสี่ยงมา

แล้วมันไม่ใช่แค่คนคนนั้นคนเดียว
ค่ะนะฮะมันคือคนในครอบครัวของคนคนนั้นคนที่ ต้องไปเจอเจอกันอีกนะ
ที่ทำงานที่โรงเรียนของคนในครอบครัว หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลของโรงพยาบาล
ที่คุณมาตั้งแต่วันแรกเขาต้องเจอเจอคุณตรวจคัดกรองคุณ
โอ้โหนี่ฮะมันเป็นเพราะคุณปกปิดการให้ข้อมูลตั้งแต่วันแรกแท้

ลุงในประเทศไทย บางทีพูดหวานๆไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรพูดขอพูดตรงๆนะครับ เรื่องนี้ก็ไม่ไม่ไม่ต้องมานั่งเอาใจอะไรกันแล้ว ทำแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้พวกเราเดือดร้อนกันไปทั่ว ท่านรอง แก้วของผมเนี่ยท่านรอง ธนรักษ์ท่านโสพลท่าน นะท่านรุ่งเรืองทุกๆคนพยายามทำงานมาสามสองสามอาทิตย์นี้แหมควบคุมสถานการณ์ได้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

ของโรค ไม่ใช่กักตัวอยู่ที่บ้านที่ทำงานบอกไม่ต้องไปกักตัวอยู่ที่บ้านเราก็เดินไปซื้อของหน้าปากซอย ใกล้ชิดกับครอบครัวเหมือนเดิมอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ นอกจากนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับยังเตือนผู้โดยสารเที่ยวบินเดียวกับ ปู่กับย่าที่ไปญี่ปุ่นมานะครับ เที่ยวบิน เอ็กซ์ เจ หกสองหนึ่ง ซัปโปโรดอนเมืองนะครับวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขอให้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

ยังไม่ได้ให้ข้อมูลยังไม่รู้เนี่ยน้องเขาก็ไปโรงเรียน โรงเรียนก็เลยต้องปิดนะคะโรงเรียนพระหฤทัยดอนเมืองค่ะปิดโรงเรียนชั่วคราวตั้งแต่วันนี้ถึงเก้ามีนาคมนะคะ ก็คือให้รับ ลูกหลานกลับบ้านกันตั้งแต่เที่ยงวันนี้ค่ะ สำนักงานเขตดอนเมือครับ อืม งศูนย์บริการสาธารณสุขทางกรมควบคุมโรค เขาบอกว่า

ชุมชนหรือผู้คนหนาแน่นนะคะคือทางกรมควบคุมโรคเขาลงพื้นที่ไปแล้วแล้วเขาแจ้งแล้วนะคะ ว่าใครต้องงดกิจกรรมในที่ชุมชนใครต้องสิบสี่วันใครเสี่ยงต่ำเสี่ยงสูงเนี่ยเขาแจ้งหมดแล้ว เขาก็กลับไปกลับไปเก็บตัวกันแล้วทีนี้ค่ะจะมีการประชุมผู้ปกครองแนะนำวิธีปฏิบัติอืม ครับ ตนการทำความสะอาดที่พักอาศัยในช่วงที่โรงเรียนมีคำสั่งปิดด้วยนะคะบรรยากาศที่โรงเรียน
มีการเผยแพร่คลิปคลิปหนึ่งค่ะ
ซิสเตอร์ได้พูดคุยทำความเข้าใจกับผู้ปกครองถึงวิธีการปฏิบัติตัวต่อบุตรหลาน
พูดถึงเรื่องของการสั่งปิดโรงเรียน
หลังพบเด็กติดเชื้อนะคะเดี๋ยวลองฟังดูก่อนค่ะ
ที่เหลือคือเป็นเด็กที่มีความเสี่ยงต่ำ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะฝากในส่วนของผู้ปกครองในการวัดไข้น้องทุกวัน
ถ้ามีไข้มีอาการขอแจ้งโรงเรียน
เพื่อโรงเรียนจะแจ้งทางกองควบคุมโรคต่อไปแล้วก็ดำเนินการติดตาม
แต่นี่กลับมาที่คนที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ
กลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงถ้าผลตรวจแล้ว
ปรากฏว่าเป็นบวกก็คือเป็นหรือติด
ก็จะตามไปถึงในส่วนของผู้ปกครองต่อไปนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณครูอ่าท่านผู้ปกครองคะเราไม่โทษใครตอนนี้คือ

ถ้ากลับมาจากต่างประเทศหรือถ้าน้องเป็นไข้น้องมีอาการขอ
น้องหยุดไม่ต้องกังวลเรื่องสอบนะคะถามว่าเขาหยุดเขายังมีสิทธิ์เสี่ยงไหม
มีสิเขาเดินไปเนี่ยเราไม่รู้เลยที่เราอยู่ตรงเนี้ยมีใครมีหรือเปล่า
นะคะก็ไม่ได้อยากให้ไปโจมตีในส่วนของน้องแต่นี่ในวัน นี่ฮะ
ซิสเตอร์แจ้งกับผู้ปกครองได้ดีมากเลยนะครับ บอกว่าอ่า ค่ะ
ใครอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแบบไหนอะไรยังไงและถ้าเสี่ยงสูงผู้ปกครองไม่ต้องกังวล
หยุดได้เลย ช่วงนี้สอบปลายภาค ไม่ ต้องกังวลเรื่องนี้ไม่ต้องกังวล ใช่ ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่เดี๋ยวมาจัดการดำเนินการตอนหลังได้
เอาเรื่องใหญ่เรื่องนี้ก่อน ครับ ถูกต้องอันนี้เรื่องใหญ่จริงๆนะคะ
ไม่ได้พูดให้วิตกกังวลแต่ต้องแต่ต้องเฝ้าระวังและให้ความสำคัญจริงค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่โรงเรียนพระหฤทัยดอนเมืองนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าทางโรงเรียนแจ้งผู้ปกครองให้มารับบุตรหลานตั้งแต่ช่วงเที่ยง
ให้กลับไปเราก็ได้ไปคุยกับผู้ปกครองอะนะคะ
ผู้ปกครองของนักเรียนที่เรียนอยู่โรงเรียนนี้บอกว่าก็ตกใจนะ
เห็นข่าวก็ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะลูกชายเรียนอยู่ที่นี่นะคะ
ผู้ปกครองคนนี้บอกก็เลยไปรับลูกชายกลับบ้าน
ไม่ได้เรียนอยู่ชั้นเรียนเดียวกันกับเด็กชายวัยแปดขวบที่ติดโควิดสิบเก้านะคะ
แต่คุณพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องดูลูกชายแบบใกล้ชิดจริง
ถ้ามีไข่ถ้าไม่สบายจะส่งโรงพยาบาลทันทีตามคำแนะนำของกรมควบคุมโรคค่ะ
ถ้าทราบข่าวแค่ว่าในโรงเรียนมีสักคนหนึ่งที่มีอาการ
มีเขาเรียกมีแค่ข้อสงสัยว่าจะเป็นแค่นี้ทุกคนผู้ปกครองทุกคนก็กังวลแล้ว
เพราะฉะนั้นเขาเป็นเด็กน่าจะป๓นะครับป๓ของแต่ทางผมเนี่ยเป็นผู้ครองด้านเด็กปสี่
เพราะฉะนั้นจะค่อนข้างอยู่คนละชั้นถามว่ากังวลไหม
แต่ว่าคือมันคนละชั้นคนละตึกนะมันอยู่คนละตึกแต่ว่าก็กังวลได้ก็กังวลเหมือนกันนะครับ
แต่ส่วนถ้าเป็นปสามโดยตรงเนี่ยผมว่าเขาก็คงกังวลกันเยอะ
ก็คือมารับกลับกันหมดแล้วล่ะรับกลับหมดตั้งแต่น่าจะก่อนเที่ยงด้วยซ้ำ
ต้อง แยกตัวอาจจะอยู่บ้านเน้นหนักทางอยู่บ้านมากกว่าที่จะออกไปในในชุมชน นะครับ
ในชุมชนเพราะว่าแบกอัตราเสี่ยงนะ กับการที่เรียกว่าตามที่ทราบมาก็เชื้อโควิดเนี่ยเอง
ก็เขาเรียกว่า ไม่ชอบอากาศร้อนเอาอย่างนี้ตายในอากาศร้อนโอเคก็คงอาจจะต้องงดเข้าสถานที่ปิดทั้งหลาย
ที่อากาศเย็นห้างเฮิ่งก็คงต้องต้องชะลอตรงนี้ลงไปนะครับเพื่อให้ทุกอย่างมันซาลงก่อน คนที่
จริงผมว่าคือหนึ่งก็คือผมว่าถ้าเขารู้นะ ถ้าเขารู้แล้ว เขายัง มาเผยเขาเรียกว่ามา
แต่ว่าถ้าเขาไม่รู้เนี่ยก็คือผมว่ามันก็อาจจะเป็นเหตุสุดวิสัย นี่ฮะ
คือกรณีนี้เด็กชายวัยแปดขวบที่เป็นหลานของปู่ย่าที่ไปญี่ปุ่นคือเด็กเขาไม่รู้นะคะ
แต่ปู่ย่าไม่ได้ให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่เด็กเขาก็เลยใช้ชีวิตปกติ
คลีอยู่ส่วนลูกชายนะฮะลูกชายของ ลุงกับป้าคู่นี้ที่ไปญี่ปุ่นมาเนี่ยนะ ทำงานอยู่ที่ธนาคารธนชาติสาขาดอนเมืองนะครับ
ก็คือพ่อของเด็กวัยแปดขวบนะครับวันนี้ทางธนาคารก็ได้ปิดสาขาไปเลยนะฮะ
ประกาศปิด ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เดี๋ยว ยี่สิบแปด เปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ธนาคารธนชาติก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยของลูกค้าสุขภาพของพนักงานนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องมีมาตรการในการป้องกันควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อโควิดสิบเก้า
ด้วยการปิดสาขานี้แล้วก็บิ๊กคลินนิ่งฆ่าเชื้อโรคเป็นกรณีพิเศษ
ส่วนพนักงานคนนั้นก็ให้ไปตรวจสุขภาพกับทางโรงพยาบาลแล้ว
ได้รับการยืนยันว่าณขณะนี้ยังไม่พบเชื้อนะครับ
แต่ธนาคารให้หยุดปฏิบัติงานแล้วไปแยกตัวเองเฝ้าระวังกักโรคเป็นเวลาสิบสี่วัน
ที่รายงานให้ธนาคารทราบอย่างรวดเร็ว
ทางธนาคารธนชาติสาขาดอนเมืองก็ประกาศให้ลูกค้าสบายใจว่าตอนนี้
แม่ค้าที่ขายของอยู่ติดกับธนาคารธนชาติสาขาดอนเมืองนะครับ
บอกว่าเคยเห็น พนักงานชายคนนี้ ที่ ติดเชื้อ
ที่คุณพ่อติดเชื้อเนี่ยมาทำงานแล้วก็มาซื้อของที่ร้าน
แต่ไม่เห็นมาทำงานตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วนะครับมาทราบก็คือ
เช้าวันนี้ก็ตกใจอยู่ไม่คิดว่าโรคนี้จะมาใกล้ตัวมาก
หลังจากนี้ก็คงต้องป้องกันตัวเองอย่างเช่นใช้แมสปิดปาก
มือให้บ่อยที่สุดแล้วถ้ารู้ตัวว่าไม่สบาย

การเขาก็ดีนะเพราะว่าเขาเห็นเขาเห็นข่าวอย่างนี้พอเขารู้ข่าวก็สั่ง สั่งให้เขามาฉีดอันนี้ฆ่าเชื้อแล้วเขาก็ห้ามพนักงาน
มันเกิดมาแล้วเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนั่นแหละ
เกิดมาแล้วเราก็เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนั่นแหละใช่ไหม
ไม่เคยคิดเลยไม่เคยคิดว่ามันจะมาภัยใกล้ตัวเราขนาดนี้ไง
ไม่เคยคิดเลยเพราะเห็นแต่ข่าวที่อื่นไง

เพราะว่าแต่ว่าเขาก่อนที่จะมีข่าวมาเนี่ย
ตัวเขาไม่ได้มาทำงานสองเห็นไม่ได้มาทำงานสองวันนะ
เขาอาจจะพาพ่อเขาไปโรงพยาบาลก็ได้อะไรอย่างนี้
ส่วนอีกที่หนึ่งค่ะโอ้โหที่นี่สำคัญเลย
โรงพยาบาลที่ปู่ไปหา

กุมภาพันธ์แอดมิตรตั้งแต่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์
แต่ปู่บอกกับทางโรงพยาบาลว่าไปญี่ปุ่นมาบ่ายยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ดังนั้นหมายความว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลแห่งนี้

เพราะใกล้ชิดกับผู้ป่วยโดยที่ไม่รู้ว่าเขาติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้า
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับในแพทย์พิทักษ์ฐานบัญชา

หลังจากที่พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ทางโรงพยาบาลก็ติดต่อสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง
ย้ายผู้ป่วยเข้าพักรักษาตัวในห้องความดันลบ
ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลของรัฐเรียบร้อยแล้ว
บุคลากรของโรงพยาบาลที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยรายนี้
ทั้งปู่ทั้งย่าเนี่ยนะคะสามสิบกว่าคน
อีกสามสิบกว่าคนที่ต้องไปตรวจเลือดเพื่อหาเชื้อค่ะ
เรื่องต้นผลตรวจของบุคลากรทุกคนที่สัมผัสกับผู้ป่วยเป็นลบ
ทุกคนที่มารักษาตัวที่โรงพยาบาลถ้าคุณหมอถาม ถ้าพยาบาลถามต้องแจ้งประวัติที่เป็นความจริงนะคะ ครับ
ถ้าถามว่าไปประเทศกลุ่มเสี่ยงมาไหมต้องตอบนะคะ
ไปต่างประเทศมาไหมในช่วงสิบสี่วันนี้ต้องตอบความจริงนะคะ
เพราะว่าถ้าคุณบอกความจริงปุ๊บเนี่ยนะคุณหมอเขาแยกตัวไปเลยนะ
เขาจะแยกไปตรวจห้องความดันลบของโรงพยาบาลเพื่อหาเชื้อโควิดสิบเก้าโดยตรง
ดังนั้นถ้าบอกปุ๊บแยกตัวปั๊บมันจะไม่แพร่เชื้อไงฮะ

เฝ้าระวังนะครับเฝ้าระวังตนเองสังเกตอาการนะครับ
แต่ที่สำคัญคือถ้าถ้าไปโรงพยาบาลนั้นเนี่ยก็ขอให้ให้ประวัตินะครับ
ว่ามีการเดินทางไปยังประเทศที่มีการแพร่ระบาด
หรือเป็นประเทศที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นได้ประกาศ เตือนไว้นะครับ
ตรงนี้จะทำให้ บุคลากรทางการแพทย์ทำงานได้ง่ายขึ้น
ผมคิดว่าก็จะเป็นประโยชน์กับทั้ง ทั้งตัวคนไข้เองจะได้รับการ ตรวจวินิจฉัยที่รวดเร็วนะครับ
รักษารวดเร็ว แล้วก็ครอบครัวก็จะได้เฝ้าระวัง บุคลากรการแพทย์ก็ก็ปลอดภัยขึ้นนะครับ
ดังนั้นสรุปแบบนี้นะคะสามคนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในครอบครัวนี้คือ
ปู่ย่ากับหลานชายวัยแปดขวบโรงพยาบาลบีแคร์บอกว่าปู่เนี่ยค่ะ
ไปรักษาตัวอยู่ที่สถาบันโรคทรงอก ส่วนย่ากับหลานชายวัยแปดขวบ
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบำราชนราดูล

คุณเองนั่นแหละที่จะปลอดภัยที่สุด

เขาก็จะรักษาคุณได้อย่างรวดเร็ว
แล้วทีนี้ปัญหาก็คือว่าคนที่จองทัวร์ไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะ
โดยเฉพาะประเทศที่เป็นประเทศกลุ่มเสี่ยง
เขาก็ต้องตัดสินใจแล้วว่ายกเลิกดีกว่า
หรือว่าเลื่อนตัวเครื่องบินดีกว่าอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ก็มีหลายคนที่โอ้โหไปมองว่านี่คือโอกาสทอง

ปกติโปรไฟไหม้คือแบบช่วงท้ายที่แบบทัวร์จะขายไม่หมด
แล้วก็ขายราคาถูกเนี่ยก็มีอยู่แล้ว
แต่ช่วงนี้ยิ่งมีเข้าไปใหญ่เพราะไม่มีคนไปเลยไม่มีคนซื้อ
ทัวร์เลยท่านผู้ชมดูฮะอย่างที่ทีมข่าวเราตรวจสอบเนี่ยเว็บไซต์พันทิปกระทู้เกี่ยวกับโปรโมชั่นสายการบินเนี่ย มีสายการบินที่ทัวร์ที่เขาจัดแบบโปรไฟไหม้เลยนะ
ดอนเมืองไปสนามบินอินซอนของเกาหลีใต้

บางคนไปบอกราคานี้เราว่าไปศุกร์กลับอาทิตย์ก็ยังไหวนะ
ใครมั่นใจพร้อมเที่ยวเอาขอเสียงหน่อย

คนมาแสดงความคิดเห็นวิภาควิจารณ์กันเยอะ

คุณต้องกักตัวอยู่บ้านสิบสี่วันเนี่ย

บางคนไม่คิดก็บอกเอานะ
มีเพจที่เขาแบบขายพวกรวมโปรสุดคุ้ม
แต่ละสายการบินให้เลือกกันเองเนี่ย
บินตรงดอนเมืองโซเที่ยวเดียว หนึ่งพัน บาท
ถ้าไปกลับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ บาท
บินตรงดอนเมืองโตเกียวดอนเมืองโอซาก้านี่ที่ญี่ปุ่น

เลือกบินได้ตั้งแต่มีนาคมถึงตุลาคมเนี่ยฮะ

คือบริษัททัวร์เองก็ประกาศขายทัวร์ไฟไหม้

เดินทางปลายเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้า
ทัวร์ญี่ปุ่นเนี่ยคุณเขียนมาสอน

บาทเนี่ยเออยังมีคนเสี่ยงไปอะ
นี่ค่ะคือจะไปก็ได้นะ

แต่คุณต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม

คุณไปแล้วคุณดูแลตัวเองได้มากน้อยขนาดไหนไม่รู้
แต่คุณกลับมาคุณต้องกักโรคสิบสี่วันอยู่ในบ้าน
ญี่ปุ่นเกาหลีใต้เนี่ยนะตอนนี้ถูกมาก
เกาหลีใต้เขาหนักมากเลยนะสถานการณ์โควิดสิบเก้าเขา
ใช่แล้วคุณกักคุณต้องกักจริงนะ

แล้วไปเที่ยวจะสนุกเหรอไปเที่ยวก็ต้องกังวลไง
เราจะติดเชื้อไหมเราจะอะไรไหมมันก็ไม่สนุกหรอก
ก็ยังมีคนที่คิดว่าเอาไปดีกว่าถูกดีไงใช่ไหม
ไปว่ากันแบบไปว่ากันดาบหน้าไปตายเอาดาบหน้าอย่างนี้
เนี่ยก็มีเพจที่เขาแชร์ภาพอย่างเนี้ยอ่า
อย่าเห็นแก่ตัวถูกปกติภาพลักษณะคล้ายๆพระพุทธรูปอย่างเงี้ยจะเป็นอย่าเห็นแก่ตัวใช่ไหมอันนี้อย่าเห็นแก่ตัวถูก อืม ค่ะคุณผู้ชมเห็นข่าวไหมเขาแชร์
กันในโซเชียลว่ามีสอสอพักพลังประชารัฐเพิ่งไปญี่ปุ่นมาต้นเดือน
กลับมาติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าแล้วมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ในสภามาสามวันแล้วอะ แล้วถ้าติดเชื้อนะโอ้โหคุณภาคภูมิ แล้วมาประชุมสภาเหรอ
แล้วติดหรือเปล่า สรุปแล้วค่ะมีคำยืนยันออกมาแล้วว่า
ไม่ใช่โควิดสิบเก้านะคะเป็นไข้หวัดธรรมดา
นางสาวพัชรินชำสิริพงศ์สสกรุงเทพภักดิ์พลังประชารัฐ
มีใบรับรองแพทย์ยืนยันว่ามันเป็นแค่ข่าวลือ
เป็นแค่ไข้หวัดปกติเนี่ยค่ะ ก็เขาก็ไม่ได้มาประชุมที่สภานะ
แต่ก็ทางสอสอระหว่างอภิปรายไม่ไว้วางใจก็มีการบอกว่า
พ่นยาฆ่าเชื้อหน่อยได้ไหมเพื่อความปลอดภัย
ก็มีการแจกหน้ากากอนามัยนะคะสำหรับสอสอที่อภิปรายกัน
ปู่กับย่าเขาจะรู้ไหม

แต่ยังไงก็ดูแลตัวเองกันให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะฮะ
ขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะคะ